ที่จุดที่เราพบศพน้องเนี่ย คือเป็นพื้นที่โล่งเลยครับ
ที่มีหญ้าปกคลุม ถ้าโดยโดยธรรมชาติแล้ว ค่ะ
ถ้าเสียชีวิตเต็มเต็มจริงๆตรงนั้นนะครับ ศพ
จะไม่โดนแบบเหมือนว่าต้องอยู่ร่างกายต้องอยู่ครบ
หาชิ้นส่วนที่อยู่ใกล้ๆโดยรัศมีไม่เกิ
สองร้อยเมตรต้องอยู่ครบครับ แต่ทีนี้ เสื้อผ้าด้วย ค่ะคุณนราชัย
กางเกง ด้วยมันก็อยู่คนละทิศคนละทาง ซึ่งซึ่งมันมันมันไม่น่าจะ อืม
น้องเขาไม่น่าจะเสียชีวิตตรงนี้เพราะว่าสองวันที่ทำการค้นหากันมา
ตรงนั้นมันก็ไม่มีศพครับ ยืนยันว่าตรงนั้นหา กันละเอียดเรียบร้อยหมดเลยครับ เพราะ ห่างจากตัวบ้านของน้องไม่เกินสองร้อยเมตรตรงนั้น ครับ อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะ คุณคุณธนาชัยแป๊บหนึ่งนะคะที่ฉันนั่งอยู่ในรายการกับอาจารย์หมอวีรศักดิ์ด้วยนะคะอาจารย์อาจารย์อยากตั้งคำถาม อะไรไหมครับ
เรียบร้อยให้หมดเลยครับอืมค่ะเพราะหากจากตัวบ้านของมัน
ฉีกขาดหรือเป็นร่องรอยอะไรบ้างไหมครับบนเสื้อผ้า มีมีตรงกางเกงครับกางเกงจะเป็นจะฉีกขาด ออกไปเลยแล้วก็ตรงเสื้อ ไม่แน่ใจว่าแขน เอ่อแขนข้างไหนมันจะขาดออกไปข้างหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้ขาดทั้งหมดหมายถึงว่า ขาดแถบ
เสื้อสีขาวว่าขาดออกไปข้างหนึ่งครับ แต่กางเกงรอยรอยฉีกขาดเยอะครับเป็นรอยรอยกระชากเยอะครับ อืมครับ อืม มันมันเห็นขนาดอย่างนี้ได้เลยไหมคะอาจารย์แบบคือคุณนาชัยมันมันสามารถบอกได้เลยไหมว่าอย่างเงี้ยเขี้ยวอะ สมมตินะคะสมมติเป็นเขี้ยวหมาน่ะเขี้ยวหมา อืม
อาจารย์อาจารย์อยากตั้งคำถามอะไรไหมอาจารย์เชี่ยวชันกว่า

ครับนิดหน่อยครับ ใช่ครับ มีแต่ รอยฉีก คือ เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ ไหนไหนพูดถึงเสื้อคุณนราชัยที่ฉันถามเพิ่มเติมนิดเดียวว่ากรณีที่เราเห็นเสื้อเนี่ย ขออภัยนะคะคือฉันขออนุญาตครอบครัวนะคะก็คือขออนุญาตถามถึงศพน้องคือเราเจอน้องท่อนบนเนี่ยนะคะถ้าเราเปรียบเทียบลักษณะของเสื้อเนี่ยเสื้อมันจะหลุดออกจากตัวเด็กได้เนี่ยคือ เพราะว่ามันเป็นเสื้อคอกลมใช่ไหมคะอาจารย์ที่ เราเห็นเนี่ยคือมันจะ ครับ

ถ้าเสื้อตัวนี้มันจะออกมา จากจากศพน้อง หลังจากที่น้องเสียชีวิตเนี่ย สภาพมันไม่น่าจะหลุดออกจากไหล่เด็กหรือว่าเอาออกทางหัวเด็กได้เองถูกไหมคะคือเสื้อตัวนี้เนี่ยสภาพเนี่ยมันมันคือคงจะคงจะอยู่นอกตัวเด็กก่อนที่เด็กจะเสียชีวิตอย่างนี้ป่ะอาจารย์คะ อ่า เป็นเป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับแต่ ว่าประเด็นคือน้องเขาคงคือคือกรณีเสียชีวิตเนี่ยใช่ไหมครับก็คงถอดเองไม่ได้มันต้องมีคนถอดนะครับแต่ถ้าเกิดกรณีเขายังมีชีวิตอ่า